เรื่องต่อไปค่ะตามเอาใจช่วยเจ้าหน้าที่กันหน่อยค่ะ
เพราะว่าตามบุกจับนักพนัน
ที่แอบเล่นพนันกันในป่าละเมาะท้ายหมู่บ้านจังหวัดมหาสารคามจ้า

หยุดบอกให้หยุดไง

เหนื่อยอะบอกแล้วว่าไม่ต้องวิ่ง
วิ่งยังไงก็หนีไม่รอดไม่พ้นนะคะ

นักพนันที่แอบตั้งวงไฮโล
อยู่ในท้ายหมู่บ้านนะคะอยู่ที่ป่าเลยนะคะ
อยู่ที่บ้านหนองหล่มน้อยตำบลดอนหวานอำเภอเมืองมหาสารคาม
งานนี้โอ๊ยปาดเหงือกกันไปหมด
หอบกันทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็นักพนันนี่แหละค่ะ
แต่บอกเลยนะจ๊ะงานนี้จับได้หมด
ซึ่งนักพนันแต่ละคนที่โดนตามจับได้เนี่ยนะคะ
ส่วนใหญ่เขาก็จะต้องมีเหตุผลต่างนานานะ

อย่างคุณยายคุณยายคนนี้เดี๋ยวจะพาไปดู
คุณยายคนนี้เนี่ยบอกกับเจ้าหน้าที่ว่า
อย่าจับยายเลยอย่าจับฉันเลยอย่าจับฉัน

ถ้าฉันโดนจับใครจะเลี้ยงหลานเรา

เนี่ยถ้ายายรู้อย่างนี้ยายก็ไม่น่าเล่นตั้งแต่แรกนะ

แล้วก็อีกคนนึงคุณพี่ผู้หญิงคนนี้
คุณพี่ผู้หญิงอีกคนนึงเขาอ้างบอกว่า ว่า
ฉันไม่ได้มาทำอะไรนี่ฉันเอาเห็ดมาขาย

เจ้าหน้าที่ก็ถามว่าไหนเห็ดเห็ดอยู่ไหน
ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าเขาเอาไปหมดแล้ว
เอาไปเลยเขาก็มีเหตุผลส่วนตัวไง
เห็ดมาขายเห็ดอยู่ไหนไม่รู้เหมือนกันตอนนี้นะแต่ละคนแต่
เหตุผลแต่เมื่อคุณทำผิดแล้วเนี่ยนะ

ถึงแม้ว่าคุณจะหลบหลีกจะซ่อนจะวิ่งยังไง

ก็หนีไม่พ้นน้ำมือและสายตาของพี่เจ้าหน้าที่หรอกจ้า

โดดลงไปซ่อนตัวอยู่ในคลองในแอ่งน้ำ

สุดท้ายโดนจับขึ้นมาเถอะคุณพี่
เจ้าหน้าที่เขารอรับอยู่ด้านบนนี่แหละจ้ะ
กระโดดลงไปทำไมให้มันเปียกให้มันเหนื่อยอะเนอะ

สุดท้ายก็ต้องยอมขึ้นมาแต่โดยดีไม่รอดนะคะคุณพี่ค่ะ
เหตุการณ์นี้ก็เลยจับกลุ่มนักพนันได้ทั้งหมดสิบเอ็ดรายค่ะ
เป็นผู้ชายเจ็ดคนหญิงสี่คน

เพราะว่าผู้ต้องหาอายุ ยี่สิบสี่ถึงเจ็ดสิบเก้า ปี
พร้อมกับจับได้พร้อมของของกลางนะครับ

ลูกเต๋าแป้นสำหรับเล่นไฮโลจานรองแล้วก็เงินสดอีกเก้าสิบบาท
ก็เลยได้มีการควบคุมตัว
ผู้ต้องหาทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสพดอนหวาน
ก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะจ๊ะ
ต่อให้หนียังไงอ้างอะไรก็ไม่เป็นผลแล้วแหละ
คือการพนันเนี่ยนะเล่นเนี่ยยังไงเจ้าหน้าที่ก็ตามไปจับกลุ่มได้อยู่แล้ว
แล้วผมบอกหลายครั้งหลายครานะว่าเนี่ยยิ่งตอนนี้คุณโดนจับสองเด้ง
คือยังเหมือนเดิมเพราะเขาต่อพรบฉุกเฉินไว้แล้ว
พรกรฉุกเฉินยังมีอยู่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะอย่ารวมตัวกันแบบนี้
แล้วโดยเฉพาะมาเล่นการพนันที่มันเป็นสิ่งผิดกฎหมายยิ่งไม่ดีอย่าทำ ครับ